จากเรื่องของอยากจะให้ตรวจสอบในอย่างรอบด้านสำหรับเรื่องนี้แล้ว
มีการแชร์อีกหนึ่งเรื่องเพิ่มเติมขึ้นมา
เผยแพร่ภาพออกมาเป็นภาพของนายชัยภูมิป่าแส
บอกว่ามีร่องรอยตามร่างกาย
คาดว่าเป็นการตั้งคำถาม
ว่าเกิดจากการถูกซ้อมในช่วงของการตรวจค้นหรือไม่

นำภาพนี้นะคะเป็นภาพถ่ายวันที่ทหารขอเข้าตรวจค้นรถยนต์
ที่ไม่ปรากฏทางสื่อหรือฝ่ายตำรวจและทหาร
เขาบอกว่าเป็นภาพของช่วงที่มีการตรวจค้นรถยนต์
ของนายชัยภูมินักกิจกรรมชาวลาหู
ในภาพจะเห็นว่านายชัยภูมิคนที่สวมเสื้อยืดสีเหลืองคาดดำ
ยินยอมให้ทหารตรวจค้นหน้ารถแล้วก็มายืนดูด้วย

จึงถือว่าเป็นภาพหลักฐานชิ้นสำคัญ
พร้อมกับภาพบาดแผลตามขาทั้งสองข้าง
และภาพจากสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
ที่มีการบันทึกภาพศพของนายชัยภูมิป่าแสชัยภูมิป่าแส
ที่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
ก่อนที่จะถูกวิสามันฆาตกรรมหรือไม่
เป็นการตั้งคำถามจากภาพนะคะ
และมีการร้องเรียนให้ตรวจหาข้อเท็จจริง
โดยตั้งคำถามกับสังคมมีอยู่สามข้อด้วยกัน
ข้อแรกบาดแผลที่ขาทั้งสองข้างของนายชัยภูมิ

ข้อที่สองบาดแผลที่สะโพกด้านหลัง
ที่มีความยาวสิบเซนติเมตรเกิดจากอะไร
และข้อที่สามการชนสูตรพลิกศพของนายชัยภูมิ

จะเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่
สามประเด็นนี้สังคมข้องใจและคาใจว่า
ที่ไม่เปิดเผยภาพกล้องวงจรปิดที่เป็นวีดีโอออกมานี่นะคะ
เป็นเพราะมีการซ้อมทรมานนายชัยภูมิ
ก่อนมีการวิสามันฆาตกรรมหรือไม่

การให้ความร่วมมือด้วยดีของนายชัยภูมิ
แล้วก็ที่ท้ายรถนะคะก่อนจะมีการซ้อมทรมาน
เฟซบุ๊กนี้อ้างว่ามีพยานเล่าให้ฟัง
ถึงเรื่องของการซ้อมทรมานนายชัยภูมิด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้เป็นประเด็นใหม่ขึ้นมา
ที่สังคมต้องการรับรู้ความจริง

การจับกลุ่มรวมถึงการวิสามันฆาตกรรมในคดีอื่น

สังคมสื่อมวลชนก็มีการเผยแพร่กันอยู่แล้ว
ทำไมคดีนี้จึงไม่มีการเปิดเผยเรื่องราวเหล่านี้ออกมา
ผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ก็เลยสอบถามเรื่องดังกล่าวกับตำรวจในพื้นที่
บอกว่าไม่มีตำรวจนายใดให้ข้อมูล
โดยบอกให้สอบถามจากพลตำรวจโทภูลทรัพย์ประเสริฐ
ศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านะคะ
ซึ่งตอนนี้เดินทางไปประชุมที่กรุงเทพค่ะ
ก็ประเด็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละฮะ
ที่บอกไปแม่ทัพภาคที่สามบอกว่า

เพื่อเป็นพยานหลักฐานในการขึ้นศาล
จึงไม่สามารถเปิดเผยได้ณขณะนี้